มาดูกันที่เรื่องของตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งบ้างนะคะ
ที่ไปบุกจับร้านรับทำบัตรประชาชน
รวมทั้งมีวุฒิบัตรปลอมในย่านสมุทรปราการค่ะ
สืบไปสืบมาก็ยังพบว่าร้านนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับ
เรื่องของการลักลอบขนแรงงานเถื่อนเข้าเมืองมาด้วยค่ะ

วุฒิการศึกษาประกาศนียบัตรจากสถาบันศึกษาต่างกว่า สิบ ฉบับนะคะ
แล้วก็แท่นปั๊มตราของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
เป็นของกลางที่ตำรวจสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษหรือหนึ่งเก้าหนึ่ง
ยึดได้จากนายนิธิพัฒน์ใจดี
เจ้าของร้านถ่ายภาพในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
การจับกลุ่มครั้งนี้นะคะสืบเนื่องจากปฏิบัติการ หนึ่งเก้าหนึ่ง ทวงคืนรังโจร
ที่ผู้ต้องหามีใบอนุญาตให้มีและใช้ปืนหรือว่าปสี่ปลอม
จึงได้ดำเนินการสืบสวนค่ะ
ทราบว่านายนิธิพัฒน์นั้นรับจ้างทำเอกสารราชการปลอม

เบื้องต้นนายนิธิพัฒน์ก็สารภาพว่าได้รับปลอมเอกสารราชการมานานกว่า สอง ปี
คิดค่าทำเอกสารปลอมตั้งแต่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทไปจนถึง สองพัน บาท
ก่อนจะจัดส่งผ่านปรายศนีย์ใช้เวลาทำประมาณสามวัน
มีนายสถานรอดพันธ์อาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ซึ่งถูกจับก่อนหน้านี้เป็นผู้รับงานมาจากนายหน้าและมาส่งต่อให้อีกทอดหนึ่งค่ะ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า
ระบุว่าจากการตรวจสอบคอมพิวเตอร์ของนายนิธิพัฒน์
ยังพบหลักฐานการตัดต่อบัตรและเอกสารราชการอีกหลายรายการ
และยังพบความผิดเชื่อมโยงกรณีจับกลุ่มผู้ต้องหาปลอมบัตรตำรวจสืบสวน
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลำปาง
ลักลอบขนแรงงานเถื่อนเข้าเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อีกด้วยค่ะ